คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยลืมของทำของหายบนแท็กซี่ไหม

แชร์ประสบการณ์มาหน่อยค่ะอยากรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้คืนไหม
หรือมีวิธีการในการตามหายังไง
คือบางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ขึ้นต่อจากเราเหมือนกันนะ เออ
เคสบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คืนโชเฟอร์บางทีเขาไม่รู้หรอกค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้นะผู้โดยสารที่มาขึ้นต่อเนี่ยเขาเจอกระเป๋าในนั้นมีตังค์

คุณผู้ชมเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นอยู่บนแท็กซี่
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะทำยังไงต่อดูคลิปนี้ค่ะ
นี่นะครับเก็บตังค์ได้นะ หนึ่งนะ
ในนี้นะฮะมีตังค์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นนะประมาณหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บนะคืนให้พี่แท็กซี่นะฮะ
ให้พี่แท็กซี่ไปคืนกับ กับเจ้าของนะฮะ
นี่นะครับพี่ผมคืนนะ

แล้วเดี๋ยวฝากพี่ด้วยนะครับไปคืนเจ้าของนะพี่นะ

เอ้ยหกหมื่นกับเจ็ดหมื่น
อยู่ในกระเป๋าเขียวแบบนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณพี่คนนี้เนี่ย
แหมเขาไม่ได้หันกล้องมาที่หน้าตัวเองนะ
แต่รู้เลยพี่แบบหล่อมากใจพี่ก็หล่อมากจริง
ดูสิไม่คิดจะเอาเป็นของตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ค่ะ
พี่เขาถ่ายเอาไว้ตอนที่อยู่บนรถแท็กซี่นั่นแหละ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเก็บเงินได้เจ็ดหมื่นถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้
หลังจากนั้นก็คืนให้แท็กซี่ให้แท็กซี่เนี่ยไปคืนให้กับเจ้าของที่ทำตกไว้ก่อนหน้า
สบายใจแล้วขอให้ความดีครั้งนี้ส่งเสริมให้เรามีกินมีใช้ไม่ขาด
โอ้โห นักข่าวของเราค่ะ รีบติดต่อไปหาพี่มนชัยเลย
ก็พี่มนชัยก็เล่าให้ฟังผมเนี่ยนะเรียกแท็กซี่ผ่านทางไลน์แมน
จากซอยเปรมฤทัยถนน เทพารักษ์เนี่ยจะไปสามแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการ
แล้วกระเป๋าสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะผมเห็นว่ามันอยู่บนเบาะหลังฝั่งขวา
ก็คือหลังพี่โชเฟอร์แหละผมก็เลยถ่ายคลิปแล้วฝากกระเป๋าเอาไว้กับโชเฟอร์
คิดว่าโชเฟอร์น่าจะตามเจ้าของเจอไม่ยาก
แล้วก็ในใจเอาตรงเลยนะผมอยากให้พี่โชเฟอร์ได้ทิพย์มากกว่า
ผมก็เลยอะพี่กระเป๋านี้ฝากไว้กับพี่ละกัน
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยไงว่าเขาให้กับพี่โชเฟอร์แล้วจริง
พี่โชเฟอร์ว่าไงพี่โชเฟอร์บอกว่าเดี๋ยวผมจะติดต่อผู้โดยสารที่ขึ้นมาก่อนคุณมนชัยเนี่ยนะ
เพราะว่าผู้โดยสารคนนั้นเขาก็เรียกรถผ่านทางแอปพลิเคชันเหมือนกัน

ใช่ ผมมีข้อมูลของผู้โดยสารอยู่แล้ว แล้วพี่แท็กซี่ก็ยืนยันด้วยบอกว่า เออถ้างั้นไม่ยาก
ถ้าเกิดผมติดต่อไม่ได้นะพี่มนชัยไม่ต้องกลัวนะผมยังไงก็จะแจ้งไปที่ศูนย์

โอ้โหคนที่เขาดูคลิปเขาบอกว่า
เนี่ยโชเฟอร์ก็น่ารัก

จิตใจทั้งคู่สุดยอดมากจริง
โอ้โหหล่อจริงพี่